ทุกผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น

น้องชายเนี่ย ใช้จอบสับหัวพี่จนตายคาบ้าน
เขาอ้างว่าพี่เนี่ยมาบ่นบ่นเรื่องที่เขาทายานวดขาอยู่
แล้วบอกเหม็นเหลือเกินยานวดขาเนี่ย

แต่ความจริงมันมีมูลเหตุเขาก็มีปัญหากระทบกระทั่งกันมานานพี่น้องคู่นี้
แต่สุดท้ายเนี่ยไปฆ่าเขาตายเลยนะครับ
สพเขาสวนกวางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
บ้านพักอยู่ที่ตำบลคำม่วงอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายพรมลุยราชอายุหกสิบเอ็ดปีนะครับ
มีบาดแผลถูกของมีคม สับเข้าที่ศีรษะสามแผล
นี่ฮะลุงพรมนะฮะซ้ายมืออายุหกสิบเอ็ดปี
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่แล้วก็มีจอบที่เป็นด้ามเหล็กเปื้อนเลือด

คนก่อเหตุก็คือนายคำออนนะฮะอายุสี่สิบแปดปี
เป็นน้องชายของลุงพรม
นี่ฮะมามอบตัวกับตำรวจนะครับ

นายคำออนเนี่ยเขาอ้างว่า
เขาทำร้ายพี่จริงนะฆ่าพี่ชายแท้จริง
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
โดยก่อนเกิดเหตุในคำออนบอกว่าตัวเองกำลังนั่งใช้ยานวดเนี่ย
แก้ปวดเมื่อยเนี่ยทานวดขาของตัวเองอยู่ในบ้าน
ทีนี้พอพี่ชายเดินผ่านมา
ก็มาบ่นว่าต่างนานา
ลักษณะบอกเหม็นยานวด
แล้วก็ลามไปด่าถึงเรื่องอื่น
อย่างเช่นหาว่าเขาติดยาไม่ยอมทำงานด้วยความรำคาญ

เพราะถูกพี่ชายด่าหลายเรื่องจนทนไม่ไหว
เลยเดินไปหยิบจอบมาแล้วก็ฟันฉับเข้าที่หัวพี่ชายเลยนะฮะ
ในขณะที่ผู้ตายเนี่ยเขาหันหลังให้อยู่
ไม่มีโอกาสจะหลบไม่มีโอกาสจะป้องกันตัวเลย

แล้วก็เดินทางไปมอบตัวกับตำรวจ
ปวดเนี่ยแล้วมันแกบอกว่าเหม็นเอางั้นดีกว่าถูกไหมฮะ ครับ ก็เลยเกิดเรื่องหรือไงฮะ ครับ
นี่คำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะครับ
ลงพื้นที่ไปนะครับที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ญาติพี่น้องก็ใช้เป็นสถานที่จัดงานศพให้กับลุงพรมแก
นี่ฮะคือลุงพรมแกเป็นโสดนะครับไม่มีลูกไม่มีเมีย
พ่อแม่ก็เสียชีวิตไปแล้ว จุดเกิดเหตุก็ยังมีคราบเลือดอยู่นะครับ
แถวพื้นบ้านผนังบ้าน น้องสาว ของผู้ตาย นะฮะ
น้องสาวของลุงพรม ซึ่งจะเป็นพี่สาวของในคำออนคนก่อเหตุด้วย
บอกว่าพี่ชายกับน้องชายสองคนนี้เขาไม่ค่อยลงรอยกันมานานแล้ว
เพราะว่าพี่เนี่ยชอบบ่นว่าน้องชายไม่ทำงานทำการ
ข้าวของในบ้านเอาไปขายจนหมด มรดกที่นาของพ่อของแม่ก็เอาไปจำนอง
ญาติพี่น้องต้องไปตามถ่ายถอนมาหลายรอบ
ส่วนปมเหตุหลักน่าจะเป็นเรื่องมรดก
พ่อกับแม่เสียชีวิตไปนานแล้วทิ้งมรดกเอาไว้ให้ลูกทั้งหมด
ซึ่งเป็นพี่น้องกันเนี่ยมีกันอยู่ทั้งหมดหกคนด้วยกัน
แต่ปรากฏว่าคนที่พ่อกับแม่แบ่งเอาไว้ให้มากที่สุด
คือใครรู้ไหม คือนายคำออนคนก่อเหตุนี่แหละ ใครคะ
เพราะเป็นลูกคนสุดท้อง ส่วนพี่น้องคนอื่นพ่อกับแม่
แบ่งเอาไว้ให้เท่าเท่ากันนายคำออนเนี่ยไอ้ทรัพย์สมบัติที่พ่อแม่
แบ่งไว้ให้โดยเฉพาะที่ดินที่ทำกินเอาไปขายหมดเลยฮะ
เอาไปจำนองเอาไปขายอะไรหมดเลยทำให้ ต้องไปตามถ่ายถอนกันมา
สุดท้ายเนี่ยพี่ชายก็คือในพรม ไม่ยอม โอนส่วนต่างอะไรที่มีอยู่อะ
ให้กับน้องเนี่ยไม่ให้แล้วนะฮะไม่จัดการไม่ไปทำอะไรให้ทั้งสิ้น
จนเกิดการทะเลาะกันเรื่อยมานะเพราะว่าพี่ก็กลัวว่าน้องเนี่ย
จะเอาที่เอาทางไปขายแล้วเอาไปซื้อยาบ้ามาเสพ
น้องก็มองว่าพี่เนี่ยไม่เอาสมบัติที่พ่อแม่แบ่งไว้ให้
เอามาให้ก่อนเกิดเหตุมันมีรางสังหรณ์อยู่เหมือนกัน
อันนี้ตามความเชื่อนะครับเธอบอกว่าได้ยินเสียงประตูหน้าต่าง
ที่บ้านเนี่ยมันดังลั่นไปหมดเลยพอรุ่งเช้าตื่นขึ้นมา
ก็พบว่าอ้าวน้องชายเนี่ย พี่ชายเนี่ยไปทำอ่าถูก
น้องชายเนี่ยทำร้ายจนเสียชีวิต สิเว้าอยู่ตลอด บ้าน คือบ่แบ่ง ว่าอ้ายอั่นไปขึ้นเอาอั่นไร่เอานาสองคน คือบ่แบ่งให้แหน่ มันสิเว้าอยู่ตลอดล่ะ ที่ไร่ที่นาจำอ้ายกับผู้ตายนี่ล่ะ
มีเพื่อนบ้านในระแวกนะครับบอกว่าปกติบ้านหลังเกิดเหตุ
เขาจะอยู่กันสามคนก็คือลุงพรมที่เป็นพี่ชายที่เสียชีวิต
ตัวนายคำออนน้องชายคนก่อเหตุกับลูกสาวของนายคำออน
แต่พี่น้องคู่นี้เขามีปากเสียงกันประจำเพราะว่าน้องชายเองเนี่ย
เขาก็มีพฤติกรรมแปลกอย่างเช่นจะหวง
นาเขตมากนะ ใครจะเดินผ่านบ้านผ่านที่อะไรเขาไม่ได้เลย
จอดรถขวางอยู่หน้าบ้านเขาก็ไม่ได้วันเกิดเหตุเมื่อวานนี้
พรมแกเพิ่งกลับมาจากไปหาเห็ดมาทำแกงกินยังแวะทักทายเพื่อนบ้าน
ตามปกติจากนั้นเห็นรถของเห็นน้องชายเนี่ยฮะก็คือนายคำออนเนี่ย
เดินตามพี่เข้าไปในบ้าน แต่บอกชาวบ้านบอกว่าไม่ได้ยินเสียง
การต่อสู้เอะอะโวยวายอะไรเลยนะครับจนกระทั่งมีตำรวจมาตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุนั่นแหละถึงรู้กันว่าเกิดอะไรขึ้น
บ่ได้ยินค่ะ บ่ได้ยินเสียงแต่เบิ่งเห็ดนำกันอยู่เพราะว่าเราไปเก็บเห็ดมา ก็เลยถามว่าได้กันได้หลายบ่ เพิ่นก็เลยสิฟ้าวมาแกงเห็ด
เราปลูกต้นไม้เบิดมืดก็คือได้นี่ไม่คนเขามาในเฮียนเรา ผู้ใดสิมาจับมาบ่ายของอยู่เฮียนเราบ่ได้ดอก
คุณวิมลวันยังไปดูจุดที่เป็น กระต๊อบเถียงนานะครับ
ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ญาติชาวบ้านบอกว่าเวลาที่ลุงพรมแกทะเลาะกับนายคำออนน้องชายเนี่ย
แกก็จะหนีมาอยู่ตรงนี้นี่แหละ นี่นะฮะ ขณะเดียวกันลูกสาวนะครับ
ของคนก่อเหตุนะครับบอกว่าพ่อกับแม่เนี่ยแยกทางกัน
เธอเนี่ยอยู่กับพ่อก็คือนายคำออน แต่พ่อก็ไม่ทำงานอะไร
หรือเวลาไปรับจ้างได้เงินมาเอาเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพหมด
เสพจนป่วยจนหลอน จนเขาต้องพาไปรักษาไปบำบัด
พอกลับมาอยู่ที่บ้านก็เริ่มมีอาการแปลกชอบพูดคนเดียว
มีลักษณะระแวงไปเรื่อย แล้วชอบหาเรื่องทะเลาะกับลุง
ลุงก็คือผู้ตาย ซึ่งหลานบอกว่าลุงไม่เคยทำอะไรพ่อเลย
มีแต่พ่อนั่นแหละระแวงไปเอง เบื้องต้นนะครับตำรวจ
นำตัวนายคำออนหลังจากก่อเหตุแล้วก็มามอบตัว
ตำรวจเลยมาตรวจสอบที่บ้านเจอศพพี่ชายจริงเนี่ยนะฮะ
ตำรวจตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดนะครับ ปัสสาวะสีม่วง
เสพยาเสพติดครับ แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องเสพยาเสพติด เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาตัวไปฝากขังที่ศาลนะครับ